ไปที่จังหวัดสกลนครนะครับคุณผู้ชมครับ
ผู้ชายอายุยี่สิบสามยิงผู้ชายอายุสี่สิบสามเสียชีวิตในร้านสนุกเกอร์
ตำรวจตามจับตัวได้แล้วนะเขาอ้างว่าที่ลงมือไปเพราะว่าก็ด่าบุพการีผม
เล่นแพ้แล้วยังด่าบุพการีผมอีกเขาบอกแค่จะเอาปืนออกมาขู่อะแต่มันลั่นครับ
นี่แหละครับตำรวจนำกำลังเข้าปิดล้อมจับกลุ่มนายวายุเขียนคำอายุ
ผู้ต้องหายิงนายพรชัยคุณกัณหาอายุสี่สิบสามเสียชีวิต
หลังก่อเหตุเข้าไปซ่อนตัวในรีสอร์ทแห่งหนึ่งนะครับ

ผมยิงเองล่ะนายพรชัยเนี่ย
เพราะแค้นถูกด่าและถูกศพประมาท
ใช้ปืนยิงนายพรชัยเนี่ย

จังหวัดสกลนครพยานในที่เกิดเหตุ

เล่นสู้พรชัยไม่ได้แล้วก็ไม่จ่าย

แล้วก็ไปเอาปืนมายิงพรชัยเสียชีวิตเลย

ก็เมาแหละนะเมา
เขาก็มาชวนเล่นสนุกเกอร์กับผู้ตาย

คนตายไม่พอใจอะด่าบุพการี

แล้วก็ทำปืนลั่นไม่ได้ตั้งใจนะ

พี่สาวของผู้เสียชีวิตน่ะ

ทำแผนเสร็จก็อนุญาตให้นายวายุเนี่ย

พี่สาวผู้ตายก็พร้อมให้อภัยดู

ว่าจงเพชรจองเกิดมันก็นอน ไม่ตั้งใจ ที่เราที่อยู่มามอบตัวนะ ว่าอาฆาตหนึ่งดอก ครับ ทุกคน ไม่เคยเครียดตลอดคือบอกว่าไปบอกแม่เราไปหาหมอ เพื่อเรายังรับ ที่การก็ที่เรียกเราคือเขา

ถ้าวายุสำนึกผิดนะนะ

หลังก่อเหตุวายุน่าจะเรียกให้คนพาน้องชาย

เมื่อสำนึกแล้วก็อโหสิกรรมยอมรับ
ว่าน้องชายเนี่ยเวลาเมาก็
จะพูดจาไม่ค่อยดีแหละนะฮะ

พกพาปืนไปในที่สาธารณะ
ชุมชนโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ